ไปดูเหตุการณ์ศรีสะเกดคุณผู้ชมคะสามีหึงภรรยาค่ะ
แล้วก็เอาปืนยิงภรรยาเจ็ดนัดซ้อนนะคะ
ภรรยาเสียชีวิตคาห้องนอนต่อหน้าช่างที่มาติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ในห้อง
หลังก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีแต่สุดท้ายเนี่ยไปเสียหลักล้มค่ะ
ตำรวจไล่ตามอยู่ก็จับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่นางสาวเฟรีดาบีศรีจำปาหรือเรียกกันว่าคุณเฟย์
ถูกนายธนาวุฒิล่าธรรมนายออฟเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นสามียิงเธอเสียชีวิตในบ้านพักชุมชนท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
ถูกยิงที่ใบหน้าแขนขาหน้าอกและแผ่นหลังรวมเจ็ดนัดนะคะ
นะคะตำรวจก็เก็บปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรที่ตกอยู่เก็บไว้เป็นหลักฐาน
นายธนาวุฒิเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จก็ขี่บิ๊กไบท์หลบหนีไปตำรวจก็ตามไป
แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพนะคะ
ตอนที่ในออฟเนี่ยขี่รถด้วยความเร็วมาตรงนี้ค่ะ
ตรงจุดนี้พอขี่มาแล้วสักพักนึงเนี่ยนะคะเสียหลัก
แหกโค้งค่ะคุณผู้ชมค่ะ แหกโค้งชนกับเสารั้วแล้วก็ต้นไม้ข้างทาง ครับ
ตรงจุดนี้เขาเรียกกันว่าบ้านหนองโนก็ปรากฏว่าในออฟเองขี่รถหนีมาด้วยความเร็วได้รับอุบัติเหตุ
ตรงนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยตามไปอายัดตัวที่โรงพยาบาลค่ะ
ตำรวจสภเมืองศรีสะเกษนะคะ ทางฝั่งนางบัวพาแม่ของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยที่บ้านก็มีช่างเฟอร์นิเจอร์สองคนเอาเตียงกับตู้มาส่ง
ก็เอาไปติดในห้องนอนให้ช่างเข้าไปติดตั้งในห้องนอน
ลูกสาวก็อยู่ในห้องก็คอยชี้จุดให้ช่าง
ปรากฏว่านายธนาวุฒิลูกเขยเนี่ย
ขี่บิ๊กไบท์มามาถึงก็เดินปรีเข้าไปในห้องนอนเลยแล้ว
แล้วประตูเนี่ยมันล็อกจากข้างใน
ก็อาจจะรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนั้น

ก็เลยโมโหนะคะชักปืนยิงใส่ประตู
แล้วพยายามดึงลูกบิดจนเปิดได้
พอเปิดได้ก็ยิงใส่ลูกสาวหลายนัดเลย

ช่างเฟอร์นิเจอร์สองคนไม่รู้อีโนอิเน
หนีตายกันจ้าละวันนะคะ
ทิ้งรถขนเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ที่บ้านแบบนั้นแหละค่ะ

ครอบครัวตอนนี้เตรียมเดินทางไปรับศพผู้เสียชีวิต
นำมาประกอบพิธีทางศาสนาท่ามกลางความโศกเศร้านะคะ
พ่อของผู้ก่อเหตุนายธวัชชัยเนี่ย
เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิต
ก็พูดสั้นบอกว่าลูกชายไม่เคยเล่าเรื่องในครอบครัวให้ฟัง
ขณะที่คุณบัวพาแม่ของผู้เสียชีวิต
เปิดใจกับนักข่าวค่ะบอกว่าเรื่องนี้มาจากความหึงหวงของลูกเขย
คิดว่าลูกสาวจะมีผู้ชายคนใหม่
แล้วก็ทำร้ายร่างกายลูกบ่อยเลยนะคะ

ทำให้ลูกเขยไม่พอใจแล้วก็เข้ามาก่อเหตุค่ะ
แม่เองก็รู้สึกเสียใจและอยากขอโทษที่ไม่สามารถปกป้องลูกได้
ส่วนจะให้อภัยลูกเขยหรือไม่ยังบอกไม่ได้
แต่ว่าเธอบอกว่าเขาทำเกินไปค่ะ
ผู้หญิงก็ทนไม่ได้ อ่า

ส่วนนายธนาวุฒิเนี่ยนะคะอาการยังโคม่าค่ะ

จะสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่เป็นจังหวะที่ขี่รถหนีมานะคะ
แล้วก็เสียหลักทำให้เกิดอุบัติเหตุ